แรกนะคะเรามาดูความคืบหน้ากรณีที่ดาราไปรับรีวิวสินค้าของบริษัทเมจิกสกินกันก่อน เนี่ยนะคะ ค่ะ
วันนี้ค่ะสี่ดาราก็เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม
แล้วก็ยืนยันเลยนะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รู้จักกับเจ้าของแบรนด์นี้
และยืนยันความบริสุทธิ์ด้วยคือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นค่ะ
ดาราสาวประกอบไปด้วยคุณเมพิชชนาธสาขากร คุณแพทณปภาตันตระกูล หญิงแย้ณัฐพรธีระวัฒนสุข
แล้วก็คุณม้า คุณอรพันธ์ด่านสิริวัฒนกุลหรือว่าออฟฟี่แม็กซิม
ก็เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็พนักงานสอบสวนที่ห้องศรียานนท์สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าสตชค่ะ
โดยคุณเมพิชชนาธิ์เนี่ยบอกว่า รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สบายใจ
ไม่มีใครที่อยากจะรีวิวสินค้าที่ไม่มีออย.
แล้วก็บอกว่าพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกอย่าง
อีกทั้งต่อให้เป็นนักแสดงแต่ก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง
ซึ่งรู้แค่วิธีการตรวจออยแต่อาจจะมีรายละเอียดมากกว่านั้น

วันนี้อยากให้ความรู้แล้วก็อยากได้ความรู้
เพื่อจะได้นำไปเผยแพร่กับประชาชน
แล้วก็เพื่อนให้ระมัดระวังกันต่อไป
อันนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นต่อไปดารานักแสดงที่จะรับรีวิวสินค้า

ส่วนคุณแพทย์นับประพาบอกว่าก่อนที่จะรับรีวิวสินค้าเนี่ย
เธอก็จะตรวจสอบเรื่องของสถานะออย
เป็นอยู่แล้วเป็นประจำก็พบว่าคง

ใช่เธอก็เลยตัดสินใจรับรีวิวสินค้าแบรนด์นี้
แต่ก็ยอมรับว่าตรวจสอบไม่ละเอียดพอ
หลังจากนี้อาจจะต้องตรวจสอบให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น

เพราะว่าอยากได้เงินนะอันนี้เธอบอกเหตุผล
แต่ผลิตภัณฑ์ที่รีวิวเนี่ยตัวเอง
ทดลองกินแล้วก็ใช้ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันแล้ว
พบว่าไม่มีผลข้างเคียงใดถึงรับรีวิวนะคะ
ซึ่งทุกคนที่เข้าให้ถ้อยคำวันนี้บอก
เป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกเสียใจค่ะ
เพราะว่าดาราที่รีวิวก็เหมือนถูกหลอก
รีวิวก็ทั้งกินทั้งทาทั้งใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยเช่นกัน
ฉะนั้นก็เปรียบเหมือนเป็นผู้บริโภค
เราลองไปฟังเสียงของดาราที่เข้าให้ถ้อยคำในวันนี้กันค่ะ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทนี้ไม่มีคว
รู้จักเป็นส่วนตัวไม่รู้จักเขามาก่อนไม่รู้อะไรเลย ฉะนั้นคือผลิตภัณฑ์ที่ได้มาทุกอย่างเนี่ยมีมาคนกลางมา มาให้มา มาจ้างอีกทีหนึ่งทุกครั้งเนี่ยเมย์จะให้ผู้จัดการเนี่ยเช็คอย.ก่อน

นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจ
โอเคงั้นก็รีวิวได้
การทำงานหรือว่าการรับรีวิว

แพทใช้แล้วก็กินจริงทุกตัวนะคะ

ต้องเช็คก่อนว่ามีอย.ไหม

ที่เราจะต้องเช็คให้ลึกขึ้น

ต้องบอกตรงว่าไม่รู้ค่ะ
เราเช็คเท่าที่เราเช็คได้อะไรสงสัยเราโทรถามเขาตอบคำตอบเราได้
เราก็โอเค ก็คงเสียใจแหละค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เหมือนกับเป็นผู้บริโภคคนหนึ่งนะคะที่ เอ่อเห็นสินค้าเนี่ยก็ดูน่าเชื่อถือนะคะด้วย
Packaging ด้วยการที่เขามีอย.มีโรงงานผลิตที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีคนคนก็ขายกันเยอะมากรีวิวกันเยอะมากค่ะ ก็เหมือน
เป็นคนหนึ่งที่โดนหลอกเหมือนกัน อืมเป็นคนหนึ่งที่โดนหลอก

เขาได้รับผลกระทบคือประชาชนตาดำที่เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบทเรียน
ฉันชอบความคิดของคุณอ้ำพัชรภานะ
เธอบอกว่าเธอไม่รับรีวิวสินค้า
ถ้าเกิดว่าเธอไม่ได้ใช้สินค้าแบรนด์นั้นจริง
ค่ะ อ่า ทีนี้ก็เป็นความเห็นแหละ แล้วก็เป็นข้อที่ทางด้านของดาราทั้งหมด
มาชี้แจงพยายามอธิบายว่าก็ตรวจแล้วว่ามีออยอยู่
ก็เลยรับรีวิวแต่ไม่ได้ตรวจสอบให้ละเอียดนะคะ
ออยนั้นถูกประเภทหรือไม่หรือว่าอะไรก็ตามในรายละเอียดของสินค้า
แล้วก็บางคนนี้ก็ยังระบุว่าตัวเองก็ได้ทดลองใช้แล้ว
ไม่มีผลข้างเคียงแต่ก็ใช้ประมาณแค่เจ็ดถึงสิบสี่วันเท่านั้น
เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบให้ดีนะคะต้องละเอียดมากเลยสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ส่วนพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตานะคะบอกว่าดาราทั้งสี่คน
ที่นำข้อเท็จจริงมาให้เอามาเป็นหลักฐาน
ซึ่งจะรวบรวมไว้เป็นพยาน
แล้วก็จะ ให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติมจะรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็สอบสวนผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้ชัดเจนว่ากลุ่มดารามีเจตนาหรือไม่อย่างไร
แล้วก็มีการโฆษณาชวนเชื่อเกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือไม่
หากพบว่ามีความผิดในภายหลังเนี่ยนะคะก็จะเชิญมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป
การนะคะว่าภายใน สี่สิบห้า วันจะสามารถเชิญดารานักแสดงทั้งหมด
ที่มีรายชื่ออยู่ในลิสต์คือ ห้าสิบเก้า คนมาให้ข้อมูลมาให้ปากคำได้ทั้งหมดค่ะ